สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ
อัปเดตข่าวบันเทิงค่ะวันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ
เพราะดูเหมือนว่าภารกิจที่สำคัญลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
คุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าอุปสรรคจะเยอะแค่ไหน
แต่ถ้าน้ำใจและความสามัคคีของคนในชาติเยอะมากกว่าทุกอย่าง
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ

มิ้งโป๊ะแตกโอ้โหคือไม่ได้ลั่นอย่างเดียว

และที่สำคัญคือมีคนลั่นหนึ่งคน

คืออัพได้ประมาณไม่กี่วินาทีนะ

มันขันนะฮะ เออมันไวจริง มันไว

ของน้องมิ้งนะคะคือเอ่อ

นับนิ้วกันมาตั้งแต่ที่มีข่าวที่เธอออกมา
ว่าท้องเนี่ยปลาเข้าไปสิบสองสัปดาห์แล้วสิบสองสัปดาห์นี่แหละ
ประมาณสามเดือน ก็อาจจะเป็นท้องสาวไงแบบอ่อนๆอะไรอย่างนี้ป่ะ
หลายคนก็บอกเอ๊ะอาจจะเป็นท้องสาวหรือเปล่าแล้วเขาท้องแรกมันก็อาจจะยังไม่เห็นนั่นเองนะคะ
แต่ก็นั่นแหละมีคนบอกว่าตกลงเธอท้องจริงหรือเปล่ามิ้งเอาดี
สามเดือนแล้วนะไม่เห็นมีอะไรเลยเห็นใส่ชุดว่ายน้องว่ายน้ำอยู่เลยอะไรอย่างนี้นะคะ
ร้อนใจจนน้องมิ้งต้องออกมาเม้นโต้ตอบกลับค่ะ
สงสัยว่าเอ๊ะตกลงมิ้งโป๊แตกจริงป่ะ?
เออนะจะท้องหรือไม่ท้องจริงหรือเปล่านะฮะ
มิ้งเองก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
ฝ่ายชายมาโยนความผิดให้แบบนี้อีกแล้วเหรอ
ก็อ่านกันเอาเองแล้วกันคำที่เราเบลอเอาไว้มันค่อนข้างรุนแรง
ฉันก็พูดไม่ได้จริงแต่ก็อยากพูดแต่ไปหาอ่านเอาเองนะคะ
แล้วก็ทางเราก็พยายามแล้วในส่วนของทางเรานั้น
พยายามจะติดต่อน้องมิ้งไปแต่ก็ได้รับการตอบกลับมาว่า

แล้วคือน้องเนี่ยเขาบอกว่าคือน้องตอบกลับว่าน้องเนี่ยพยายามแฮสแท็กแล้วนะว่าพีบี
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นมิ้งอัพรูปที่ดูแบบชีวิตดีใส่ชุดว่ายน้ำโชว์พุงหรืออะไรอย่างนี้

ส่วนหลังจากนี้เขาจะท้องป่องจริงไม่จริงก็ต้องรอดูกันต่อไป
แล้วคือบางอะไรนะบางโลกออนไลน์บางเพจนะเขาถึงขั้นบอกว่าเดี๋ยวคอยจับตาดูนะ
ว่าเดี๋ยวเธอจะมาไม้ใหม่อีกบอกว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้นับต่อไป
แล้วเธอท้องไม่ป่องสักทีถ้าน้องเขาออกมาบอกว่าเธอแท้งเพราะเธอเครียด
กดดันจากสังคมเนี่ยให้มองเอาไว้เลยว่าเตรียมการเอาไว้
แหมทำไมรู้ดีจังเลยนี่คิดนี่เขียนบทละครหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้คิดแทนน้องมิ้งไปแล้วอันนี้ดิฉันไม่รู้เรื่องนะ
ก็พยายามให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแล้วกันทั้งกับกัปตันให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้
น้องมิ้งเองก็ต้องสตรองแล้วก็ผ่านเรื่องนี้ไปได้
แล้วก็ทั้งชาวเน็ตเนาะเราก็ควรจะอยู่ห่างเส้นเหลืองเอาไว้นิดนึงเนาะ ค่ะคุณก้าวออกมาถอยมาก้าวหนึ่งดีกว่า อยากรู้อย่างห่างๆคอมเมนต์อย่าง
ก็คือมีสองประเด็นก็คือว่าก็มีคนที่ที่ให้กำลังใจกับคนที่พูดง่ายคือจับ
เอาฉันให้กำลังใจตลอดฉันรักทุกคนค่ะคุณ
แต่ว่าทำไมถามไปแล้วไม่ตอบอยากรู้คำตอบเหมือนกันนะจ๊ะ